แล้วไม่ต้องไปไม่ลงก็ไม่ต้องไป อ๋อเดี๋ยวพี่พี่พี่พี่ขึ้นขึ้นขึ้นรถรอได้ครับ ถ้าไม่ขึ้นที่นี่ก็ไปขึ้นที่อื่น
ไม่ได้ลงลงลงเลย รับไม่ได้แก๊ปรับไม่ได้ถ้าจะ ทำไมอะทำไม